หลังจากที่ช่างตีมีดได้ตีแบนใบมีดเรียบร้อยแล้วก็จะถึงขั้นตอนของการยุบเอวคันเอว
คือการทำส่วนของสรรใบมีดให้มีความหนา ต่อจากนั้นจึงจะทำการยักกัน
คือส่วนที่ยาวมาทางด้ามมีดซึ่งด้ามมีดจะหุ้มหรือประกบไว้กัน
จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและสมดุลในเรื่องน้ำหนักให้กับมีด ต่อจากนั้นช่างก็จะตัดแต่งหัวใบมีดตามแบบที่ต้องการ
เช่นแบบหัวตัด แบบหัวมนหรือบางทีก็จะเรียกว่าแบบหัวลูกไก่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน